กลับมาช่วงนี้ข้างหลังนะคะลุงตู่ลงนามสั่งวัคซีน
จอห์นสันแอนจอห์นสันไฟเซอร์ ยี่สิบห้า ล้านโดสถือว่าเป็นวัคซีนทางเลือก
แล้วก็เป็นข่าวดีนะคะส่วนบรรยากาศเมื่อวานนี้
คิกออฟการฉีดวัคซีนครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม
นี่ต้องบอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย
นายกรัฐมนตรีนะฮะไปพร้อมเป็นคณะแบบนี้เลย

เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ

มารับวัคซีนตามนัดหมายจำนวนมากนะคะ
โดยกลุ่มนี่ที่เขาเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง
ก็อย่างเช่นระบบขนส่งมวลชน
กลุ่มองค์กรที่ประสานมายังกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวาน

กลุ่มประชาชนที่ลงทะเบียนนัดหมายผ่านเครือข่ายต่างอีก ห้าพัน คนนะคะ
นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ามีวัคซีนให้กับทุกจังหวัดได้ฉีด

แต่จะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
เรื่องของการบริหารกระจายวัคซีน
นายกบอกว่ามีการปรับแผนการกระจายวัคซีน
เป็นรายสัปดาห์ก็คือดูหน้างาน
สถานการณ์เปลี่ยนการปรับแผนการกระจายวัคซีนก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะ

จากขอบคุณแล้วแสดงความเสียใจ
เอื้อนเอ่ยวาจาขอโทษประชาชน

ทั้งเรื่องของคุณภาพวัคซีนทั้งเรื่องของผลกระทบ
จากการฉีดวัคซีนก็ดีฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ครับ รัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่ารัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคำว่าเต็มที่ก็คือเต็มที่ตาม
การที่มีอยู่ในปัจจุบันในประเทศ
การวัคซีนโลกสถานการณ์รอบบ้าน สถานการณ์โลกซึ่งยัง ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ เราก็จำเป็นต้องบริหาร นะให้สอดคล้องกับ ความเสี่ยงนะในกลุ่มต่างๆของเรา
อะไรที่ยังไม่ที่ทุกคนไม่สบายใจ

เพราะผมพวกเราทุกคนนะตั้งใจว่าทำทำอะไรทำเพื่อคนไทยทุกคน เอาก็ขอโทษแล้วกัน เอาไม่เป็นไรแล้วกัน เอาก็ท่านพูดแล้วกันเป็น ขอโทษละกัน เหรอคะ
ที่ที่ท่านเน้นก็คือท่านบอกว่าขอโทษที่มันอาจจะ

ไม่เป็นไปตามนัดอะ เหรอ อ่า ครับผมฮะ อะ

อ่าเดี๋ยวมาย้ำเรื่องแผนการกระจายวัคซีน
แล้วก็เป้าหมายการฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่งนะคะ
หมายนายกรัฐมนตรีบอกเหมือนเดิมเลย
คือสิ้นปีนี้ต้องฉีดให้ได้ร้อยล้านโดส
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ประชาชนคนไทยมีกี่คนคะ
ล้านคนภูมิคุ้มกันหมู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
นั่นแปลว่าต้องฉีดให้ได้ห้าสิบล้านคนนะคะ

มีการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ถึงหกมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนะคะ
ฉีดวัคซีนไปแล้ว สี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่ โดสนะคะ
ก็โดสที่ว่าเนี่ยทั้งคนที่ฉีดเข็มเดียวแล้วก็ฉีดสองเข็มนะคะ
หากตั้งเป้าร้อยล้านโดสก็เท่ากับว่า
ตอนนี้ฉีดไปแล้วประมาณเกือบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
เหลืออีกตั้งเก้าสิบห้ากว่าล้านโดสนะคะ
หรือคิดเป็นสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชาชนคนไทยทั้งหมด

เฉลี่ยวันละ สี่แสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบห้า โดส

แสนกว่าโดสเนี่ยลำบากมาก

ตอนแรกๆเนี่ยถ้าหากเฉลี่ยตั้งแต่วันแรกที่ลุงตู่ประกาศเนี่ย
หลักสี่แสนต้น วันนี้มันทบมา สี่แสนต้นๆ

นะฮะแต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าทำได้เกือบจะตามเป้าแล้วนะ
ตอนนี้เหลือเวลาก่อนที่จะถึงเป้าหมายสองร้อยเจ็ดวัน

เรื่องของการจะเลื่อนไม่เลื่อนฉีดไม่ฉีด
ผมพยายามดูว่าวันนี้มีหรือเปล่า
เมื่อวานนี้คุณอนุทินพูดแบบนี้
ผมถึงขนาดโทรศัพท์ไปถามกอล์ฟเลยนะ

ที่โรงพยาบาลต่างที่บอกจะเลื่อน

ได้รับจัดสรรวัคซีนมาไม่เยอะนะ

คุณอนุทินบอกว่า ฟังกระทรวงสาธารณสุขที่เดียว อ้าว
ที่อื่นไม่ต้องฟัง

ผมสงสัยผมว่าคุณอนุทินพูดจริงหรือเปล่า

ก๊อฟทัศนัย พูดอารมณ์ไหนวะ

จริงจังนะฮะแต่วันนี้โรงพยาบาลออกมาแล้วเลื่อนกันเพียบเลยนะ
ใช่คือคุณอนุทินบอกว่าให้สัมภาษณ์สื่อช่องหนึ่ง
บอกว่าที่เลื่อนเนี่ยเพราะว่าหมอไปคิดเองเออเองว่าวัคซีนไม่พอ
ก็เลยประกาศเลื่อนไปเองทำไมไม่ตรวจทานมาที่กระทรวงสาธารณสุข
ว่าวัคซีนพอหรือเปล่า อ๋อไม่ต้องตรวจหรอกครับถ้ามันพอท่านส่งเลย
คือคือไม่ได้มาโจมตีกันแต่เอาความจริงมาคุยกันคือเมื่อวานนี้เนี่ย
คือมันมีมันมีคำพูดหนึ่งคุณผู้ชมประมาณว่าฉีดเร็วไป
มันจับใจความได้ว่า คือ บริหารจัดการฉีดระดมฉีดไป
ก็เลยทำให้วัคซีนมันมันขาดช่วง ตกลงฉีดเร็วดีไม่ดี
อ้าวเราไม่เร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เหรอคะ ไปบริหารจัดการใหม่แล้วกัน
ไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่สกลนครนะฮะคึกคักสุด
ประชาชนเขาอยากฉีดถลกแขนมาเนี่ยนะเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ
ฉีดวัคซีนกันฮะว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไพรบุตรนะครับ
ในอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจประชาชนที่มา
รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
มีประชาชนกว่าเจ็ดร้อยคนไปฉีดวัคซีนนะฮะท่านในอำเภอสว่างแดนดินเนี่ยระบุว่า
อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะที่ประชาชนตื่นตัวให้ความสนใจ
มารับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากและฝากไปถึงคนที่
ลงทะเบียนฉีดวัคซีนอย่าลืมไปตรวจสอบวันเวลาในการมาฉีดนะจ๊ะ
ในชุมชนของท่านเนี่ยหรือว่าตามโรงพยาบาลตำบลต่างใน
ในเขตพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินเนี่ยส่วนที่ขอนแก่นเป็นยังไงบ้าง
ขอนแก่นเนี่ยนะฉีดวัคซีนวันแรกคึกคักไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยครับ
นายมงคลพักดีสุวรรณท่านในอำเภอภูผาม่านที่ขอนแก่นเนี่ยนะ
ลงทุนเอาทีวีมาติดตั้งเลยนะ แล้วเปิดวีดีโออะไรรู้ไหม
ที่อื่นอาจจะเล่นดนตรีสดขอโทษนะครับนี่หมอลำต้องมาจ้ะ
เปิดหมอลำให้ดู เปิดหมอลำให้ดูนะฮะ
คือให้ประชาชนที่มารอฉีดวัคซีนได้ดู
คือการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างบรรยากาศสนุกคลื้นเครงไง
ไม่เครียดเพราะว่าหมอลำเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ชาวอีสานชื่นชอบ
ขอโทษเถอะ ดนตรีหมอลำขึ้นเนี่ยเอาคนอีสานรู้สึกยังไง อะไรฮะ อยากรู้อย่าว่าแต่
อีสาน อ่าเห็นไหมเห็นไหมขนาดเรายัง
ยังลุก เออ เรายังอยากลุกขึ้นมาโจ๊ะพรึมเลยนะฮะ
เมื่อได้ฟังหมอลำเนี่ยคือทุกคนก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้ดีนะเนี่ยหมอลำ
เนี่ยมันทำให้ไม่กลัวการฉีดวัคซีนได้ครับ นี่ อืม แล้วจะฟังเพลินจนคุณหมอเขาเรียกคิวแล้วอ้าวเขายังเต้นอยู่เลย แต่ว่าตอนที่ฉีดวัคซีนอย่าอย่างนี้นะคุณผู้ชม

เข็มหักได้เหมือนกันนะฮะขยับต่อแต่อยู่ในบรรยากาศการฉีดวัคซีนนะฮะ
จากอีสานลงใต้ไปจังหวัดตรังมีคุณป้าท่านหนึ่ง
คุณป้าท่านนี้ท่านบอกเลยว่าท่านกลัวเข็มมาก
กลัวเข็มมากตั้งแต่เด็กจนโตจนอายุมากแล้วเนี่ย
แต่ไหนก็ไหนลูกบอกแม่แม่ต้องฉีดนะ
ถ้าหากแม่ไม่ฉีดเอาแล้วสมมติเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมา
ไม่ได้ขู่นะฮะแม่ไม่ได้ขู่คือลูกไม่ได้ขู่
ลูกพูดดีหากเป็นอะไรขึ้นมา
และติดโควิดเสียชีวิตเนี่ยลูกหลานไปทำศพไม่ได้นะ
คุณป้าท่านนี้เลยบอกงั้นสู้ขอยืนยันการฉีดวัคซีนฮะ
คุณป้าท่านนี้คือป้าอาพรป้าอาพรยืนยันแบบนี้ว่า
พร้อมมากที่จะฉีดวัคซีนไปที่โรงโรบินสันขอไป
โรบินสันจังหวัดตรังไปยืนฉีดมองหน่อยสิ
มองเข็มไม่มองเข็มให้มองนักข่าวก็แล้วกัน
เพราะหากมองเข็มเดี๋ยวจะยิ่งไปกันใหญ่
จิตจะกระเจิงเอ้ามันถ้าไม่เปิดอะไรนะ
โนราครับ ถ้าอยู่ภาคใต้เปิดโนราเดี๋ยวก็จะได้มีความคึกคักเหมือนทางภาคอีสานโนรา ใช่

ได้ เลยงอง เนี่ย ต้อง มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เอ้ย เต้ง ดึงใช่ไหมคะ

เข็มหักเหมือนกันอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวฟังจากคุณป้าอาพร
ไหม เออก็บอกว่ามันไหนลานก้นมีจักก้น อ่า ส่วนปลาเอง

มาจีดมันปื้อมั้ง เออ อยากจวน ไม่เจ็บ ไม่เที่ยวไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว

จากพื้นที่ของจังหวัดตรังไปสงขลาสงขลานี่มาใหญ่กว่าใหญ่กว่าขนาดไหน

เดี๋ยวนะหลวงพ่อใจเย็น

ปลุกกำลังใจคนที่กำลังจะฉีดวัคซีน

เอาแค่นี้พอเอาแค่เทศต่อหน้าพอ

อย่าถึงคิวกูเลยกูอยู่หลังดีกว่า
ไม่อยากอยู่หน้าเลยกลัวได้รับพรมากเกินไป
นี่ระดับรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลานะฮะ

รองเจ้าคณะพระครูวัฒนาพร
ก็มาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาฏที่นาทวีสงขลา

คนมีกำลังใจเชื่อดิมีไหมเอามี
มี ไม่บางคนบอกว่ามีกำลังใจแต่บางคนเนี่ยแซวๆนะคะ

ว่าถ้าไม่มีกำลังใจก็เดี๋ยวรอสวดเลยละกัน
ไม่ทันแล้วมาตรงนี้ก่อนดักทางไว้ก่อน

มีบรรยากาศหลากหลายในเรื่องของการฉีดวัคซีนวันแรกเมื่อวาน
ส่วนข่าวนี้เมื่อวานเนี่ยพอข่าวออกมาดิฉันยกมือพนมมือท่วมหัวเลยค่ะ

เป็นวัคซีนที่ราคาถูกและคุณภาพสูงสุดค่ะ

ก็ถือว่าหลายคนดีอกดีใจนะเป็นวัคซีนทางเลือก
คนบอกว่าถ้าในเมื่อวัคซีนที่รัฐบาลจัดให้ฟรี
มันยังไม่ได้ฉีดสักทีมาเถอะจ่ายตังค์ก็จ่ายตังค์
แล้วกำหนดราคาแล้วด้วยนะคะสำหรับภาคเอกชนราคาเป็นยังไง

เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
หมวกอีกใบหนึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีน
ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง

เพื่อนำเข้าวัคซีนมาเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า ล้านโดส
เพื่อให้วัคซีนมันครบตามเป้าคือ
ขีดบรรทัศน์สุดท้าย หนึ่งร้อย ล้านโดส
นายกรัฐมนตรีนอกจากจะให้สัมภาษณ์ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้ว

ประชาชนก็จะได้รับข่าวสารจากนายกแบบนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีมีการโพสต์เฟซบุ๊คประยุทธ์จันโอชา

เมื่อวานนี้ที่รัฐบาลคิกออฟ
ฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติชาตินี้นะคะ
ว่าการต่อสู้กับโควิดนั้นยังไม่ได้จบง่าย
อาวุธสำคัญที่จะเอาชนะไวรัสร้ายตัวนี้ได้อย่างเด็ดขาด

วัคซีนจะเป็นกุญแจที่จะช่วยเปิดประตูของประเทศ
จะจัดซื้อผ่านองค์การเพศรัชกรรม
เข็มละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
หรือครบสองโดสก็ สามพันแปดร้อย บาท
คือกำเงินไปสี่พันบาทได้ทอนสองร้อย
นะคะ และราคานี้เขาเบ็ดเสร็จแล้วนะ
รวมราคาค่าวัคซีนค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็คือตามเดิมกำหนดการตามเดิมคือ
ตุลาคมไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ใครที่รอก็ต้องรอต่อไปนะคะ
แต่บางทีเรื่องของโรคการแพร่ระบาดแบบนี้

รอไม่ได้เหมือนกัน รอไม่ได้นะคะความเป็นความตาย